แต่ขอให้รักเท่าเดิม

มันจะเป็นเพลงแข่งเรือยาวแล้วเนี่ย

ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอพี่อินเท่าไหร่เลยนะคะ
นานมากเลยไม่ได้เจอหน้าจอเนาะ
ก็เลยอุ๊ยพี่อินจะหันหลังให้วงการบันเทิงหรือเปล่า
พอถามพี่อินพี่อินบอกว่าเปล่าจ้ะไม่ฉันไม่ทิ้งแน่นอน
ส่วนที่ไม่ค่อยได้เห็นผ่านหน้าจอทีวีก็เป็นเพราะว่า
ตอนนี้ผ่านตัวเองไปเป็นครูสอนร้องเพลง
โดเรมีฟาโซลาทีโด
เป็นไง ขอเรียนกับครูเรือนขวัญได้ไหมคะ
โหถ้าหมอลำมาได้อยู่
นะคะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะก็เลยเป็นที่มาของไม่ค่อยได้เห็นหน้าจอเท่าไหร่นะคะ
ขอไปฝึกศิลปินรุ่นใหม่กันดีกว่านะจ๊ะ
เออซึ่งจะว่าไปแล้ววันนั้นถึงวันนี้นะพี่อินเนี่ยอยู่ในวงการมาแล้ว ยี่สิบสาม ปี
ถือว่าเป็นเลขมงคลเหมือนกัน ยี่สิบสาม ปีเออนะปล่อยเพลงเนี่ยปีตอน สองพัน พอดีนะฮะบอกมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าวงการบันเทิงที่ให้ทั้งเงินทั้งงานแล้วก็อาชีพค่ะ
แต่ก็ไม่น้อยนะหากชื่อเสียงมันไม่ดังเหมือนเมื่อก่อนค่ะ

ส่วนใหญ่จะไปสอนสอนตามรายการเพลงอยู่เบื้องหลัง
รายการเพลงจะสอนแบ็คอัพอยู่เบื้องหลัง
แล้วก็ส่วนใหญ่จะสอนร้องเพลงให้ให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
แล้วก็ฝึกฝึกหัดศิลปินที่เขาส่งมาให้เราฝึกว่าคนนี้จะอัดเสียงคนนี้อะไรมาติวอะไรอย่างเงี้ย

เพราะแล้วละครก็ออนไปหมดแล้วด้วย
เวลาเห็นลูกศิษย์หรือเด็กที่มาเรียนกับเราประสบความสำเร็จแล้วเรา
เราภูมิใจในอีกแบบในอีกแบบนึงเลยอะ
มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว
คือมันก็ต้องผุดอย่างนี้ใครจะเป็นไม้ยืนต้นได้แบบโหใช่ไหมล่ะ
มันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องปกติเลยเพียงแต่ว่าถ้า
ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่จุดไหนแล้วมันดีทำอะไรแล้วมันใช่
ส่งเสริมกันไปอย่างนี้คืออันนี้เด็กรุ่นใหม่ก็ส่งเสริมเรา
เราก็ส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ในอีกมุมมองในอีกแบบนึงซึ่ง
ซึ่งมันอยู่ในวงการเดียวกันยังไงมันก็วนเจอ
รักกันไว้คือดีดีที่สุดเลย นี่ ค่ะ เข้าใจ สัจธรรมฉันไม่ ได้เป็นไม้ยืนต้นตลอด เวลาแต่ฉันเป็นขอเป็นไม้ไผ่ ลู่ตามลม ค่ะ อืม โอ้ นี่พี่แจ็คก็เป็นไม้เลื้อยอยู่ทุกวันนี้เป็น